อย่างนั้นคุณต้องไปเที่ยวเมืองแบบนวัดวิถีชุมชนแบบนี้เขาจะมีความเป็นธรรมชาติ
อย่างตอนนี้นะที่สุพรรณบุรีเขามีการจัดงานท่องเที่ยวนวัดวิถีชุมชนบ้านหนองเพียนด้วยคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้จัดใหญ่จัดหนักไปดูกันค่ะ ไปกันเลยเห็นไหมคะเขามีการแสดงตอนรงต้อนรับเก๋ๆนางงาม
การแสดงแต่ละอย่างเขาก็จะเป็นการแสดงถึงวิถีชีวิตชุมชนของเขา

นี่เลยคือการเปิดงานของการจัดงาน
ที่ วัดหนองเพียรตำบลบางงามอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
งานนี้นะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มากมายมาร่วมงาน
แล้วก็เปิดงานกันนะคะเป็นการแสดงถึงว่านี่แหละ
เราจะประกาศให้โลกรู้ว่าพื้นที่นี้เป็นเมืองนวัดวิถีแห่งใหม่ที่น่ามาเที่ยวชมเหลือเกิน
สินค้าที่เอามาจำหน่ายก็เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่คัดคุณภาพมาแล้ว
เป็นของดีของชุมชนมีสุ่มไก่นะมีสุ่มโคมไฟก็มี
รวมถึงอาหารการกินพื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน
ก็เอามาจัดแสดงเอามาให้เลือกซื้อเลือกชิมกันมากมายไก่กองทีเดียว
ซึ่งงานนี้นะคะก็มีชุมชนสามชุมชนที่ได้รับการคัดเลือกมาร่วมกัน
คือชุมชนตลาดเก่าศรีประจันบ้านเจ้าขุน ชุมชนบ้านบันไดทอง ชุมชนบ้านหนองเพียน

และสำหรับงานท่องเที่ยวนวัดวิถีชุมชนบ้านหนองเพียนี้นะคะ

เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
ยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์และ
ยกระดับการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
แล้วก็เชื่อมโยงสินค้าโอท็อป

เขาจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์
เอามาพัฒนาเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็จำหน่ายให้กับผู้คนที่มาท่องเที่ยว
เป็นการประชาสัมพันธ์เป็นการบอกต่อเรื่องราวของชาวบ้านในพื้นที่นี้ด้วย
ใครที่มาท่องเที่ยวนี้นะคะนอกจากจะได้ซื้อหาข้าวของที่น่าใช้แบบนี้กลับบ้านแล้ว
ก็ยังจะได้มากราบไหว้พระขอพรหลวงพ่อขาวและหลวงพ่อดำ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหนองเพียนด้วยนะคะ
เรียกว่ามางานเดียวเนี่ยคุ้มเลย
ได้ของกลับบ้านได้สิริมงคลทางใจเอาไปบูชากันต่อไปด้วยเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งโครงการในโครงการประชารัฐของรัฐบาล
หลายจังหวัดหลายชุมชนก็มีการจัดงานแบบนี้
และสำคัญคือเขาก็ต้องการกระตุ้นให้คนในชุมชนนั่นแหละ
แสดงพลังให้เข้มแข็งมาร่วมแรงร่วมใจกัน
งัดของดีของตัวเองที่มีเอามาโชว์ซิ
แต่ละคนที่เขาไปเที่ยวเขาก็จะได้สัมผัสลึกซึ้ง
แบบได้เห็นจริงไม่ใช่แค่ไปเที่ยวฉาบฉวยอะค่ะนะ

เหมือนแบบคืนกำไรสู่ชุมชนด้วย
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนให้มันดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่าเรานำเสนอสินค้าอะไรที่มันแบบว่าดี
ที่มันเป็นโอท็อปหนึ่งเดียวในตำบลหนึ่งเดียวในอำเภอในหมู่บ้าน
แบบนี้ก็เป็นการสร้างรายได้กระจายรายได้ออกสู่คนในชุมชนเองด้วย

แบบนี้ก็น่าไปหากันแน่นอนนะคะ

เฮ้ยพอแล้ว
สึกตั้งใจพูด อยากจะบอกอะไรบางอย่าง นะ ผมรู้สึกได้ เดี๋ยวคุณไปคิดดูแล้วกัน
คนสุพรรณพูดแล้วน่ารัก เอาแค่พอดี เยอะไปมันก็แหมมันก็เริ่มคิดไง